ไปดูดราม่าที่มันมีความเฮฮามาหน่อย จะดราม่าหรือจะฮาดี
มันมาทั้งสองอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้คุณผู้ชมแจ๊คแฟนฉันเขาบอกว่าแจ๊คแฟนฉันเนี่ยไม่
พักหลังเนี่ยก้าวร้าวเหลือเกินนะ
ปีนเกียวทะเลาะโวยวายใส่ตลกรุ่นพ่ออย่างพี่จตุรงค์โอ้โห
คุณดูซะก่อน เมาคีล่าสัตว์ อันนี้เมาคลีใช่ไหมคะ
นี่เขาขึ้นค่อมหลังแล้วก็ตบหัวพี่ลงไปเลยนะคะ
พร้อมร้องเพลงเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ไปนะ
งานนี้ค่ะพี่รงขอออกโรงชี้แจงนะคะจริงแล้วเนี่ยเป็นการแสดง
แล้วพี่ลงเองนี่แหละตัวเขาเองนี่แหละที่ขอให้แจ๊คว่าเอ้ยแจ๊คแจ๊ค
ตบหัวนะขอดังๆขอเน้นๆ เขาสั่งเอง เออ เปี้ย อืม
เรื่องนั้นอย่าไปว่าแจ๊คเลยบางครั้งลุงก็ผิดเองลุงให้มันเล่นเองอะ
ลุงมามึงเล่นมาเนี่ยไม่เล่นเหรอฮาเชื่อกูดิฮา
เบื้องหลังคือเราให้มันทำมีคนเดามากก็ไม่เป็นไรแจ็คบอกเดี๋ยวผมลงไป
เดี๋ยวผมโดนด่านะผมโดนด่านะเออนะให้เขาด่าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยลบ
ที่เห็นที่ผ่านๆมาเรื่องราวต่างๆเป็นการแสดงบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคือการแสดง
แต่ลุงบอกว่ามันคือการแสดง เออมันคือการแสดง หรือว่ามันเป็นแผนของลุงลงเอง
ใช่ไหม ให้มีคนโจมตีแจ็คไปก่อนเออ เอาแต่จริงเรื่องนี้คือต้องบอกว่าลุงลงเนี่ยเป็นคนบอกให้แจ็คทำ
เพราะว่าเขามั่นใจว่าแจ๊คเนี่ยจะมาจีบลูกสาวเขาได้ เออเนี่ยมันมีข่าวว่าคุณแจ๊คเนี่ยไปยุ่งกับลูกสาวเขาไง
เขาบอกโอเคนะดีกว่านิกกี้ คุณแน่ใจเหรอ คุณใบเฟิร์นพัสกรนะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนเรื่องของหัวใจลูกสาวเนี่ยทั้งเรื่องคืนดีแฟนเก่าทั้งเรื่องที่คนชอบแซวชอบอำว่า
นิกกี้กับแจ็คแฟนฉันมาตามจีบงานนี้ค่ะพี่รงเนี่ยหงายการ์ดทันทีเลยนะว่าเออ
ก็แล้วแต่คุณใบเฟิร์นละกันนะแต่คนที่ขอเชียร์สุด
นะคือพระเอกหนุ่มเข้มคนนี้ปั้นจันปรมะต่างหาก
เข้าทางพ่อ

ถ้าไม่ได้ใครถ้าไม่ได้ใครไอ้นิกกี้นั่นแหละ
เพราะว่ามันขบวนสุดท้ายแล้วมันไม่มีแล้วอะ
ถ้าไม่ได้นิกกี้ไอ้ปั้นจันก็คุยกันอยู่นะ

กี้ไม่ได้เรื่องหรอกแต่ผมเนี่ยโอเค
ถ้าโอเคนะถ้าพูดดีนะผมจะทำความดี

พ่อก็พ่อดูผมไปก่อนได้ไหมอะไรอย่างนี้
จารณาเป็นไอ้บันจันทร์กับไอ้นิกกี้ไอ้แจ็คไม่เอาขี้เต่าเหม็นไอ้บ้าจัน เดี๋ยวมึง เดี๋ยว
มึงมากี่ชอบลูกกูนะ เออเดี๋ยวโทรไปหาลูกกู ผมเคยบอกว่าเฟิร์นน่ารัก เออ
ตอนเด็กน่ารักจริง ตอนนี้มันมันก็น่ารัก
นะฮะ ก็เซมา ได้ไหมสเปคได้ไหม

เอาล่ะมีอยู่สามคนนะแจ็คแฟนฉันมีแฟนไปแล้ว
นิกกี้นิกกี้นี่พอลุ้นอยู่แต่คนนี้มาแรงเลยคือปั้นจันปรมะ

เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าใครจะเป็นลูกเขยคุณลง
แต่ถ้าไม่มีใครแล้วก็คือนิกกี้ก็ได้